ช่วงนี้หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกแล้วนะคะว่าหน้าร้อนกำลังจะมาแล้วล่ะ

แต่มันไม่ได้มาแค่อากาศร้อนนะคะฝนฟ้าขนองก็มาด้วย
เพราะว่าพายุฤดูร้อนเข้าหลายจังหวัดเลยค่ะ
แต่แย่หน่อยมันดันไปเข้าพัดถล่มโรงพยาบาลสนามของผู้ป่วยโควิดนะคะ
เขาบอกทั้งลมทั้งฝนเนี่ยซัดเข้าไปถึงเตียงนอนเลยนะคะ
สภาพเขาบอกระทึกยิ่งกว่าอยู่ในหนังแบบฮอลลีวูดซะอีก

พ่อคะ

อ้าวเจ็บหูด้วย
ช่วยหนูด้วย

เป็นไงคะ

เสาเตียงจะล้มเนี่ยค่ะนี่ไม่ได้ใช้เอฟเฟคซีจีอะไรนะของจริงล้วนอะ
โอ้โหคือโรงพยาบาลสนามนะคือเขาก็ทำไว้แบบว่าชั่วคราวนะ
ใช่ คือคำว่าพัดถล่มเนี่ยไม่ได้เกินจริงเลยนะคะ
ทั้งลมเอยฝนเอยซัดเข้าไปถึงเตียงผู้ป่วย
มุ้งมึ้งอะไรเนี่ยปลิวกระจุยกระจายหมดเลยค่ะ
ผู้ป่วยคือกรี๊ดอย่างเดียวเพราะไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ
เพราะส่วนใหญ่ผู้ป่วยเป็นเด็กกับผู้หญิง

อาจจะขำออกเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนั้น
แต่คนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นคุณที่เขาพูดบอกอยากกลับบ้านแล้วไม่เอาแล้วเนี่ย
เขาพูดจริงแล้วที่กรี๊ดก็กรี๊ดจริงเพราะแบบมันรุนแรงมากอะค่ะ
ทีมข่าวไปตรวจสอบนะเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสนาม
วัดป่าหนองเสากี่อยู่ตำบลเมืองคงจังหวัดนครราชศรีมาเย็นเมื่อวานนี้เลยค่ะ
สมหมู่บ้านตอนนี้เขากำลังช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่นะคะ

ส่วนผู้ป่วยโควิดเนี่ยถูกย้ายไปกักตัวอยู่สาราการประเรียน
ของวัดประจำหมู่บ้านชั่วคราวแล้ว
เบื้องต้นทุกคนปลอดภัยดีค่ะ
นางกันนิกาจิตหารพยาบาลวิชาชีพตำบลเมืองคงบอกว่า
เมื่อวานเนี่ยพายุฤดูร้อนมันพัดเข้ามาในพื้นที่โรงพยาบาลสนามอย่างแรงเลย
สังกษีที่กั้นพื้นที่โรงพยาบาลสนามเนี่ย
ปลิวไปไหนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เตียงนอนเนี่ยมันเป็นเตียงนอนกระดาษใช่ไหมคะจำได้ใช่ไหม
มันเหลืออะไรอะคะ เออเปียกหมดเลยฝนสาดขนาดนี้อะค่ะใช้งานไม่ได้ เปียกหมดเลยดิ
ตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างขอความช่วยเหลือจากสาธารณสุขจังหวัดเข้าซ่อมแซม
คิดว่าขอเวลาสักหนึ่งสัปดาห์น่าจะกลับมาเปิดใช้โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็พัดทำให้อาคารที่คนไข้อยู่อยู่คนไข้โควิดติดเชื้อเนี่ยอยู่
ในบริเวณนี้อยู่สี่สิบอยู่สามสิบเก้าคน
ก็คนไข้ทั้งหมดก็ที่นอนนอนไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเปียกหมดเลยเพราะฝนมันกระจาย
กระจายแล้วก็ทำให้ทั้งที่นอน
ทั้งเสื้อผ้าของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างพังไปหมดเลย
คนไข้ก็ทั้งกระตนกตื่นตนกกังวลหลายอย่างอยู่ค่ะ
แต่ว่าโดยเบื้องต้นก็จัดการแล้วก็พออยู่ เจ้าอาวาสท่านก็ใจดีนะคะให้ผู้ป่วยไปกักตัวไปพักตัวอยู่ที่ศาลาการประเรียนกันก่อนรอจนกว่าโรงพยาบาลจะซ่อมแซมอะไรเสร็จ